ตามต่อกันเรื่องนี้เลยนะคะ โอ้โห เบรกแรกนี่หนักๆเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กลางตลาดชายแดนไทยลาวช่องเม็ก

คุณมาในตลาดอะชาวบ้านคิดระเบิดหรือเปล่า
ผมมาวางไว้ตรงนี้นะ โอ้มันมีเนี่ยอะเป็นคุณคุณคิดว่าระเบิดไหม
มันแปลกมันดำมาเป็นก้อนแบบนี้เลย
แล้วพันไอ้เทปสีดำอันนี้มา ปกติเราเห็นแบบนี้นี่วิ่งเลยนะครับ

คือเจ้าหน้าที่ตำรวจสพช่องเม็กนะคะ
ก็ไปพร้อมด้วยทหารพรานกองร้อยสองสาม
กรมฐานพรานที่ ยี่สิบสาม ประจำช่องเม็กค่ะ
ไปตรวจสอบหน่อยชาวบ้านแจ้งโอ้ตื่นตกใจกันหมด
นี่มันอะไรเกิดอะไรขึ้นในตลาดมีแบบนี้ได้ยังไง
ตรงนี้เป็นจุดขายของค่ะผังสิบสามตลาดพรมแดนไทยลาวช่องเม็ก
วัตถุต้องสงสัยพันด้วยเทปกาวสีดำวางไว้ค่ะ
วางไว้อยู่ข้างร้านขายผักในตลาด
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบก่อนเลยรูปร่างแปลกและ
เป็นลูกล่างสี่เหลี่ยมพันรอบด้วยสายเทปกาวไฟฟ้า
มีสายไฟสองเส้นโผล่ออกมาอีกต่างหาก
ทำคล้ายกับต่อวงจรเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
แต่พอเข้าไปดูใกล้ใกล้เจ้าหน้าที่บอกสายไฟสองเส้น
ไม่มีการต่อขั้วบวกขั้วลบ เหมือนระเบิดแสวงเครื่องที่ปกติมันต้องเป็น อ้าว
ครับ ก็เลยตัดสินใจเอามีดเลยค่ะจังหวะนี้
ตัดเทปกาวที่ใช้พักใส่แต่เจ้าหน้าที่เขาเช็คแล้วไงคุณ

ก็เอาเนี่ยตัดเอาเลยเทปกาวที่ใช้พักสายไฟออกพันสายไฟไว้อะ

แบตเตอรี่สำรองใช้กับโทรศัพท์มือถือที่เสียเอาไว้แล้วหกอัน
มาพันติดกันไว้หกอันพันติดกันไว้ด้วยนะ ครับ
เจ้าหน้าที่คาดแบบนี้เลยว่าคนทำสร้างสถานการณ์แน่ๆ
จะให้พ่อค้าแม่ค้าตกใจ และตรงนี้มันเป็นจุดการค้าของตลาดชายแดน
ช่องเม็กมีความขัดแย้งของผู้ค้าผู้ขายนั่นเอง
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะติดตามจับคนที่มาสร้างสถานการณ์แบบนี้ค่ะ

ตกใจกันทั้งตลาดเลยนะครับ คุณผู้ชมครับผมพาไปดู ใช่ค่ะ